ติดแฮชแท็กกันไว้เลยบอกว่าแล้วคุณจะรักตำรวจมากขึ้น
ต้องยอมรับนะว่าภาพลักษณ์ตำรวจที่ออกมาหลายข่าวเนี่ย
หลายคนก็รู้สึกว่าโอ๊ยฉันจะฝากอะไรไว้กับตำรวจได้บ้าง
คุณผู้ชมฝากได้แน่นอนค่ะตำรวจดีมีเยอะมาก
คลิปนี้นะคะเป็นคลิปความตื้นตันใจแล้วก็ความประทับใจ
ที่ตำรวจทั้งเวรตำรวจทางด่วนแล้วก็ตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริเนี่ย
เขานำขบวนร่วมขบวนการพาคนที่เจ็บท้องคลอดไปส่งโรงพยาบาลค่ะ
เนี่ยคุณจะได้ยินเสียงผู้หญิงหอบหายใจถี่แล้วก็ร้องด้วยความเจ็บปวดอยู่ใน
รถที่อัดคลิปนี้ไว้ก็คือเป็นผู้หญิงท้องแก่เนี่ย
แล้วคุณดูจนถึงเขาถึงขั้นต้องหยิบมือถือมาถ่ายไว้
เพราะเนี่ยรถตำรวจเป็นสิบคันอะ อืม
ด้วยช่วยกันพาเขาไปส่งโรงพยาบาลได้อย่างปลอดภัย
คุณก็รู้เนาะการจราจรบ้านเรารถมันติดนะคะ

ตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริเป็นสิบคันเลยนะ
สลับกันโบกรถเปิดทางตั้งแต่บนทางด่วน
ยันโรงพยาบาลเลยค่ะผู้หญิงคนนี้ถึงมือหมอ
แล้วก็คุณหมอทำคลอดเด็กออกมาปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ
คนก็เอาคลิปนี้มาแชร์ต่อกันในโลกโซเชียล
จากนั้นคนก็เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมกันเยอะมากเลยว่าอุ้ย

ร่วมด้วยช่วยกันปฏิบัติหน้าที่เพื่อประชาชนอย่างเต็มที่
คุณผู้ชมตำรวจดีมีอยู่เยอะมากจริงนะอย่า
เหมือนกันเหมือนที่คุณแซมพูดไงอย่าให้เรื่องร้ายหรือว่าตำรวจร้ายมาเบียดบังสิ่งดีๆที่ตำรวจดีๆเขาทำ